สำหรับเรื่องของปัญหาสุนัขจรจัดพบในหลายพื้นที่

และปัญหาที่ตามมาก็คือคนที่รับเลี้ยงรับดูแล
ใช่เพราะเลี้ยงทีตั้งหลายตัวอาหารการกินของเขาเนอะสำคัญ ใช่ค่ะ
เรื่องนี้มีการแชร์ในโลกโซเชียลนะคะ
บอกว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณป้าท่านหนึ่ง
ที่รับเลี้ยงสุนัขจรจัดกว่า หนึ่งร้อย ตัว

ตอนนี้มีปัญหาค่ะโดยเฉพาะเรื่องของอาหาร
ที่ใช้เลี้ยงสุนัขเหล่านี้ขาดแคลนค่ะ
สุนัขที่เห็นนี่ไม่ใช่มีแค่นี้
เพราะว่ามีเกือบร้อยตัวค่ะ
และเจ้าพวกนี้ก็จะชอบวิ่งเข้าไปหาคุณสุภาวดี
หรือว่าป้าอูหอมวิเศษอายุห้าสิบห้าปีด้วยท่าทางดีใจ
เพราะว่านั่นหมายถึงว่าได้เวลากินอาหารแล้ว

อูบอกว่านำสุนัขเหล่านี้มาเลี้ยงที่บ้าน
บนพื้นที่สองไร่นะคะในตำบลโพกลาง
อำเภอเมืองนครราชศรีมานานเกือบสิบปีแล้วนะคะ
ทุกวันนี้กำลังประสบปัญหาไม่มีเงินซื้ออาหารให้กับสุนัข
จนต้องมาขอรับบริจาคเศษอาหารจากวัด
แล้วก็จากชาวบ้านที่อยู่ใกล้ในระแวกนั้น

จนเรื่องราวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ค่ะ
อูก็เล่าว่าสุนัขที่เก็บมาเลี้ยงนั้น
เคยช่วยชีวิตพริตตี้สาวจากการถูกข่มขืนมาด้วย

ที่แถวนั้นเขาเล่าให้ฟังว่าตรงหนองไผลล้อมว่า

เขาทำงานอะไรพิตตี้แต่งตัวสวยน่ะ

คนขึ้นไปเขาจะไปขโมยของ
แต่ผู้หญิงคนนี้เขานอนหลับก็หวังจะข่มขืน

ป้าไม่รู้แต่รู้ว่าเขาไปเช่าบ้านข้างนอกอยู่

มันก็อุตส่าห์ช่วยชีวิตถึงขนาดนี้อะคุณ

โดนตีมาแล้วก็โดนทิ้งมาอีก
ใช่ค่ะทุกวันนี้ป้าอูต้องหุงข้าววันละสามหม้อ
มีโครงไก่ต้มด้วยวันละ ยี่สิบ กิโลกรัม
และอาหารเม็ดอีกวันละสี่ถุงนะคะเป็นอย่างน้อยนะคะ
คิดเป็นค่าใช้จ่ายตกหลายบาทต่อวัน
เพราะว่ามีหลายอย่างข้าวโครงไก่แล้วก็อาหารเม็ด

ถือว่าไม่เพียงพอกับค่าอาหารของเจ้าตูบน้อยเหล่านี้นะคะ

สำหรับผู้ที่ประสงค์อันนี้ฟังดีนะคะ
จะช่วยบริจาคเงินช่วยเหลือสุนัขก็สามารถติดต่อได้
กับป้าอุโดยตรงค่ะ ครับ